ต้องบอกว่าหลายคนฟังแล้วกุมขมับเลยค่ะ
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ
แม่คนนึงต้องหอบลูกชายไว้ห้าเดือน
มาร้องสื่อผ่านทางสื่อโซเชียลบอกว่าช่วยด้วย
พ่อแท้หรือก็คือสามีเธอนี่แหละ

กระทำอนาจารย์ลูกชายตัวเองเอาอวัยวะเพศของตัวเองอะ
ใส่เข้าปากลูกสำเร็จความไคร้แบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
แล้วถูกข่มขู่ด้วยว่าถ้าเอาไปแจ้งความไปบอกใครจะฆ่าให้ตาย
โอ้โหคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อนะแต่มันเกิดขึ้นแล้วจริงค่ะ
เฟซบุ๊คเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ค่ะ
โพสต์ไว้บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงเอาลูกชายไว้ห้าเดือน
ขอบริจักษ์นมและสิ่งของเครื่องใช้เพราะแม่เด็กไม่มีรายได้
ผู้สื่อข่าวเราเห็นข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านที่ไปขออยู่คือบ้านของนายสมชายอ่อนน้อมอาชีพรับจ้างเหมาทำประตูบ้าน
อันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นคนใจดีมีน้ำใจที่ให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาพักอาศัยอยู่ด้วยก่อน
ค่ะ ผู้เสียหายคือนี่ค่ะสองแม่ลูกคู่นี้
นางคนนึงวัยสี่สิบเอ็ดปีกับลูกชายวัยห้าเดือนนะคะเธอเล่าเลยบอกว่า
แต่เดิมอาศัยอยู่กับสามีก็คือนายบัญชาศรีทัศน์อายุ สี่สิบห้า ปีที่ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
เธอไม่เคยรู้เลยว่าสามีของเธอซึ่งเป็นพ่อแท้ของลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เห็นลูกส่งเสียงร้องดังผิดวิสัยเด็กช่วงวัยนี้
จนเธอเห็นกับตานะคะว่าสามีเอาอวัยวะเพศของตัวเองสอดใส่เข้าไปในปากลูกชาย
จนสำเร็จความไคร่ค่ะ
ดูดิลูกมันทำได้ไงพี่น้อง

ตายก็ตายเถอะ โอ้เด็ก
ลูกมันจะลูกคนอื่นไม่รู้ว่า หนู

ถึงจะเป็นสามีแต่ทำแบบนี้กับลูกในไส้
รับไม่ได้จริงหอบลูกหนีออกมาเลย
แล้วไปแจ้งความที่ตำรวจสพวังเจ้า

ให้ถอนแจ้งความเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย

หนีออกมาอยู่บ้านคนรู้จักก่อนนะคะ

เพราะว่างานก็ต้องออกมาจากที่ทำงานใช่ไหม แล้วก็เนี่ยจากตากมาอยู่ที่ที่จังหวัดนี้ค่ะกำแพงเพชรอย่างเงี้ยก็เลยขอบริจาคคนใจบุญนะคะขอบริจาคนมเด็กอ่อนสำหรับเด็กห้าเดือนยี่ห้อ เอส ยี่สิบหก ขวดนมแฮมเพิร์ส ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าเด็กค่ะ ติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า คุณสีฝุ่นค่ะ

กับคนเป็นพ่อด้วยนะตรวจสอบ

ถ้าทำจริงก็ต้องลงโทษให้ถึงที่สุดนะคะ